เพราะว่าที่จังหวัดอุทัยธานีครับ

จะเก้าสิบเนี่ยท่านนั่งอยู่นี่แหละครับ ค่ะ

ในพื้นที่ตะบนโคกหม้ออำเภอทัพทัน

คุณย่าท่านนี้คือคุณย่าทองอ่อนทองสุกดี

แต่ท่านก็แข็งแรงนะ ใช่ฮะยังแข็งแรงครับ

คือเล่าให้ฟังบอกว่าจริงแล้วที่บ้านมีกันแปดคนนะ
มีคุณย่าพ่อแม่ของเด็กแล้วก็หลานห้าคน
คือแม่ของเด็กเนี่ยไปมีครอบครัวใหม่ทิ้งทุกคนไว้ที่นี่คุณย่าบอก
ส่วนพ่อของเด็กพอถูกเมียทิ้งไปปั๊บดื่มแต่เหล้า

เด็กห้าคนทำยังไงล่ะคราวนี้กลายเป็นเด็กกำพร้าสิครับ
ขณะนี้หลานชายสามคนนะกำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านโคกหม้อ
ส่วนอีกสองคนเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสองขวบ
ส่วนอีกคนยังอ่อนอยู่เลยเจ็ดเดือน

คือแต่คนเล็กเนี่ยเจ็ดเดือนเนี่ยคือต้องให้ญาติเลี้ยง
คือย่าบอกช่วยหน่อยเถอะฉันไม่ไหวแล้วคนเดียว

คุณย่าบอกต้องหุงหาอาหารให้หลานตั้งแต่เช้า
ผักไข่เป็นหลัก ผักหาเอา ไข่ก็แล้วแต่มี นะครับ

หมูไก่ไม่ต้องพูดถึงเนื้อหมูไก่ไม่ต้องพูดถึง
ไม่เคยตกถึงท้อง ยกเว้นมีผู้ใจบุญจะเอามาให้กินเท่านั้นแหละครับ
ผมพูดไว้ตรงนี้เลยนะฮะคุณวรว่าไงฮะ
นั่งเรียงกันเป็นตับเลยนี่คือภาระของหญิงชะลาอายุแปดสิบเจ็ดปีคนนี้
ที่คือจะฝากไว้ก่อนคือใครเตรียมจะจดเลขบัญชีนะ
เดี๋ยวถึงแล้วจะนี่มาแล้วเลขบัญชีทันใจดีจริงแล้วค้างไว้นานหน่อยนะครับ
คือไฟฟ้ามีใช้ไหมมีแต่ต้องโยงสายต่อจากข้างบ้าน
เพราะว่าการไฟฟ้ามาถอดหม้อไปแล้วครับเพราะท่านไม่มีตังค์จ่าย
คุณย่าวิงวอนผู้ใจบุญสนับสนุนการศึกษาอยากให้หลานได้เรียนสูง
อยากให้หลานมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
แล้ววันนี้คณะครูโรงเรียนโคกบ้อไปที่บ้านของคุณย่า
เอาข้าวสารไปให้เอาอะไรไปให้ที่เห็นกระสอบเมื่อกี้นะ
ยืนยันว่าจะพยายามช่วยเหลือเด็กชายทั้งสามคน
ให้ได้เรียนต่อเพื่ออนาคตที่ดีของเด็กในวันข้างหน้าครับ
แล้วยายเลี้ยงไหวไหมทุกวันเนี้ย ก็ลุงมันอยู่ใกล้ๆช่วยเลี้ยงมั้ง ไปกินไปนอนไงบ้านเขา อืม อืม ยายทำมาหากินอะไรอะเลี้ยงเด็กก็ตอนนี้สี่คนน่ะ ก็ไม่ได้หาอะไรเลยเลี้ยงไม่ไหวแล้ว อืม ไม่ไหวแต่จำใจก็ต้องเลี้ยงนะ
เป็นหลานนะเนอะ ค่ะ อีกคนน้อยเนี่ยออกผู้ชายเนี่ย พอดีเขาให้พ่อ
พ่อแม่เขาให้ไปให้พี่น้องของเขานั่นเนี่ยเขาเลี้ยงดีเลี้ยงดี โตมาแล้ว
ถ้าลูกชายไม่ตายนี่เป็นเป็นหัวหน้าครอบครัวหาเลี้ยงเลยไหม
ใช่ถูก
โอ้ยเด็กคนนี้เก่งกว่าผมอีกคุณวราพรผมยังจุดเตาด้วยฟืนแบบนั้นไม่ได้เลยนะ
เนี่ยฮะเอาขุยมะพร้าวมาเอาเศษไม้เล็กกระถ่านมาค่อยจุดค่อยจุด
เห็นอย่างนี้นะยากนะกว่าจะถ่านจะติดเนี่ยโอ้โหทีนี้เก่งจริง
คุณย่าก็เก่งมากด้วยนะคะอายุขนาดนี้ก็ถึงวัยต้องพักผ่อนแล้วนะคะ
ต้องมีคนอื่นมาดูแลแล้วแต่นี่ต้องมีภาระดูแลเด็กอีกตั้งหลายคน
ขึ้นเลขบัญชีไว้นะคะแล้วก็ฝากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่นั่นแหละนะคะ